จากวันที่เขาสวมชุดรอปภวันนี้ขอโทษ
โอ้โหนี่ เขาสวมชุดข้าราชการแล้วนะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปครับ
โอ้คลิปนี้กำลังพูดถึงกันมากเลยครับคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
นี่แหละครับคลิปที่ผู้ชายคนนี้สวมชุดรอปภก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นชุดปกติขาว แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดข้าราชการสีกากีอืม

ทำให้มีคนเข้าไปชื่นชมและแสดงความยินดีกับเขา
ว่าเขาเป็นคนมุมานะทำตามความฝันได้สำเร็จครับ
อีกคลิปจะเป็นชุดพละของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง

แล้วก็มีโพสต์อื่นที่เกี่ยวกับโรงเรียนด้วย
ส่วนอีกคลิปหนึ่งครับอีกคลิปหนึ่งเป็นภาพเมื่อปีสองพันร้อยหกสิบสี่
มีภาพเพื่อนสองคนที่จบมาด้วยกัน
ซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับรับราชการครูอยู่ที่นครปฐมคน
อยู่ที่พัทธลุงคนคาดว่ารูปนี้แหละ
น่าจะเป็นแรงผลักดันให้เขาเป็นครูนั่นเอง
บางคลิปจะเห็นว่าระหว่างที่เขาทำหน้าที่รอปภอยู่นะครับ
ก็ใช้เวลานั้นแหละนะครับในระหว่างที่ดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ย
ก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตัวเองจากโซเชียลมีเดียไปด้วย
ต่อมาทราบว่าผู้ชายคนนี้คือนายหวันอุสมานนานช้าหรือคุณโย่
ครูโยอายุยี่สิบเก้าปีครับ
ขณะนี้เป็นครูสอนพระศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านสุชนหมู่สาม
ตะบนมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราชธานีจึงไปคุยกับพี่เขาบอก
โอ้พี่นักข่าวผมเป็นครูที่หกเดือนแล้ว
ครูโย่เล่าบอกว่าเขาเป็นคนสงขลานะ
ฐานะทางบ้านค่อนข้างลำบากก็พ่อแม่ลูกเยอะนะ
มีลูกกันสิบหกคนครับ แล้วหลังจากนั้นพ่อเสียชีวิตนะครับ โอ้
กำลังเรียนอยู่คณะครุศาสตร์ปีสามเลยด้วยทุนกยศ ก็ทำงานไปด้วย
พอเรียนจบก็ไปทำงานบริษัทไปเกณฑ์ทหาร

พอปลดจากทหารเสร็จปั๊บก็ไปเป็นรอปภที่เกาะพงัน
อยู่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็สอบติดครูในปีนี้ ค่ะ
โย่นะครับเล่าอีกว่ากว่าจะมีวันนี้ทำมาแล้วหลายอาชีพ

นักกีฬาพนักงานบริษัทเป็นทหารเป็นครูสอนโยคะ
สอนมวยไทยเป็น เด็กขับเรือเป็น เทรนเนอร์ โอ้โฮ โอ้โฮ อื้อฮือ
โอ้โหเชื่อว่าเรื่องของครูโย่เนี่ยนะครับนะครับ
จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับคนที่มีฝัน
ต่อสู้เพื่อความสำเร็จต่อไป
คือผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเพราะมันเกิดขึ้นกับตัวผมเองคุณผู้ชมครับ
ผมเป็นคนเรียนไม่เก่งผมเป็นคนเรียนไม่เก่งเลยแหละ
ถ้ารู้เกรดเกรดผมแล้วคุณผู้ชมจะตกใจ

ผมฝันเพราะว่าผมอยากจะเป็นนักข่าวทีวีธรรมดา
ธรรมดาไม่ใช่มานั่งอ่านข่าวแบบนี้นะ

ผมอยากทำแค่นี้ในฝันในชีวิตผม
วันนี้มันเลยความฝันผมไปมากแล้ว

เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีฝันทุกคนเลยนะคะ
อย่างน้อยเรารู้ว่าจุดหมายปลายทางของเราคืออะไร

แต่พอไปถึงแล้วสำเร็จแล้วมันจะชื่นใจค่ะ